แล้วต้องมาเก็บชาอย่างนี้

และอากาศก็หนาวด้วยคุณผู้ชม

รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
โอ้ยลำบากลำบลนะคะ
ร่างกายก็ปวดตกเขาค่ะมาทำงานบนเขานะคะ

จริงอยากนะอยากจะให้มีผู้ชายมากอดคลายหนาว
มาจิบชาด้วยกันแต่แม้ลมหนาวมาก่อนผู้ชายเลยค่ะ
รอแล้วรอเล่าไม่มาสักทีนะคะหมายถึงผู้ชายนะ
แต่ลมหนาวเนี่ยมาจริงมาจังเลย
แล้วคุณผู้ชมคะลมหนาวนี้จะอยู่กับเราไปจนถึง
สัปดาห์หน้านู่นเลยนะเอาดูจากวันนี้ก่อนนะคะ
ลมหนาวเห็นไหมเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว
ลมหนาวเขาก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวทางตอนบนของประเทศนะคะ
แต่วันนี้โอ้โหแถมให้ค่ะแถมให้ลงมาจนถึงภาคใต้ตอนบนนะคะ
แถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เลยแหมเช้าเช้าชาวประจวบ
เพชรชบุรีเป็นยังไงบ้างคะอากาศอุณหภูมิกี่องศา

ส่วนอุณหภูมิที่ลดลงแบบนี้นะคะ
เกิดจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าลมหนาวจากประเทศจีน
ทีนี้พัดพาเอาความเย็นเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยนะคะ

พอถึงทางตอนบนของประเทศเขาเป็นลมหนาวอยู่หรอก
แต่พอเข้าพื้นที่ภาคใต้

เพราะว่าเขาพัดพาเอาความชื้นจากทะเลอ่าวไทย

แต่เช้าวันนี้ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะตีห้าสี่สิบเก้านาที
จะเห็นว่าประเทศไทยไม่มีฝนเลยนะ
เพราะว่าช่วงนี้ลมหนาวแรงจริง
พัดเอาความชื้นพัดเอากลุ่มฝนไปตกนู่น
พื้นที่เพื่อนบ้านค่ะประเทศมาเลเซียเลย
และตลอดวันนี้นะคะช่วงตอนบนของประเทศไทยค่ะจนถึงภาคใต้ตอนบน
แทบจะไม่มีฝนเลยนะตลอดทั้งวันนะคะ
แต่จะมีเริ่มเกิดฝนได้ในช่วงประมาณสี่โมงเย็น
เย็นจนถึงค่ำพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ
ปัตตานียะลานราธิวาสเห็นไหมคะ
ตรงนี้ตรงนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำนะ
มีฝนแต่ว่าฝนก็ไม่ได้เป็นฝนแรงเท่าไหร่
วันนี้คลื่นให้ดูคลื่นแล้วกันค่ะ
คลื่นในฝั่งอ่าวไทยค่อนข้างสูงนะคะ
เนื่องจากลมมรสุมค่อนข้างแรง
แต่จุดที่สูงที่สุดยะลาปัตตานีนราธิวาส

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะ
วันนี้อุณหภูมิทั่วไปวันนี้เช้าอากาศเย็น
แต่พอช่วงบ่ายก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ค่ะ